เพราะฉะนั้นเรื่องของกินแล้วก็จัดหนักจัดเต็มต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
มีอาหารราคาสิบบาทเหมือนกัน

คราวนี้เป็นเมนูข้าวราดแกงอร่อยจ้า
บาท สิบ บาทก็อร่อยได้

ร้านนี้ค่ะอยู่ที่ถนนศรีอินทราทิศ
ตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
บอกเลยว่าตอนนี้กำลังขึ้นแท่นเป็นร้านเด็ด
ร้านโปรดขวัญใจชาวตำบลธานีเลย

เมนูอาหารข้าวแกงมากมาย
หลากหลายอร่อยถูกสุขอนามัย
แล้วก็มีให้เลือกมากมายด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย

แกงส้มชะอม พะโล้ ใช่ พะโล้ก็มี พะแนงไก่ก็มี
มะละกอผัดไข่ก็มีกะเพราหมูยออีกมากมายสารพัด
และที่สำคัญนะตักให้จานใหญ่แบบนี้จากตักให้เต็ม
แต่ขายเพียงสิบบาทเท่านั้นน่ะเจ้าของคิดอะไรอยู่

เพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะค่ะแล้วตอนเช้าเน้นว่าอยากให้เด็กได้ทานข้าวไปโรงเรียนนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปทานข้าวในราคาที่สูงกว่านี้คิดว่าผู้ปกครองจะจ่ายไม่ไหวนะคะ
แล้วต่อมื้อต่อวันถ้าเราเริ่มต้นมื้อแรก มื้อเช้า หนึ่งร้อย บาทวันหนึ่งก็หลายบาทนะคะ

มือสวยปรบมือดังเลยนะคะให้คุณพี่คนสวยนางรุ่งลาวัลเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากจะช่วยสังคมอยากให้เด็กอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยราคาถูก
กำไรไม่เยอะหรอกแต่ว่ากำไรความสุขเยอะล้นพ้นแบบนี้ชอบมากกว่านะคะ
ใครอยากจะไปทานอาหารอร่อยราคาประหยัดร้านตั้งอยู่บริเวณหลังศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัย
ถนนศรีอินทราทิศไปไม่ถูกก็เอาเบอร์ไปเลยจ้า จ้า
ข้าวแกงสุโขทัยอร่อยถูกใจแน่นอนนะจ๊ะ
บาทจ้าเนี่ยเรามีตังค์ยี่สิบเรากินได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวแล้วนะ
คุ้มเลย สบายจังเลย น้ำกลับไปกินบ้าน